พระราชดำรัสและพระราชจริยวัตรในเรื่องของความประหยัดและความพอเพียง
ของในหลวงราชการที่เก้านี่นะคะเป็นสิ่งที่ชาติชายพยุหนาวีชัย
ผู้อำนวยการของธนาคารออมสินนั้นได้ตั้งปณิธานกับตัวเองเอาไว้
ว่าจะเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตแล้วก็ส่งต่อคำสอนนี้
ไปยังสถาบันการดำเนินนโยบายของทางธนาคาร
เพื่อให้สถาบันการเงินของรัฐแห่งนี้
เป็นสถาบันที่ช่วยสร้างอนาคตที่มั่นคง
ให้กับพี่น้องประชาชนตามพระราชปนิธานนะคะ

จะเป็นหลักประกันความสมบูรณ์พูนสุขของผู้ประหยัดเอง และครอบครัว
ช่วยป้องกันความขาดแคลนในวันข้างหน้า
การประหยัดดังกล่าวนี้จะมีผลดี
ไม่เฉพาะแก่ผู้ที่ประหยัดเท่านั้น
ยังเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติด้วย
พระราชดำรัฐพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
พระราชทานเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพัน
คำสอนที่ทำให้ประชาชนชาวไทยทุกคนรู้จักประหยัดอดออม
อันเป็นรากฐานความมั่นคงของชีวิต
ตลอดระยะเวลาของการครองราชย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการเก็บออม
วันที่หนึ่งเมษายนของทุกปีซึ่งเป็นวันออมแห่งชาติ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยสมเด็จเจ้าฟ้าทั้งสี่พระองค์
ฝากเงินออมสินบนรถยนต์รับฝากเงินเคลื่อนที่
ของธนาคารออมสิน ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต
ภาพนี้เป็นสิ่งที่พนักงานออมสินยึดมั่นเดินตามรอยกษัตริย์นักออม
ซึ่งพระองค์ทรงปลูกฝังและทรงเป็นต้นแบบให้กับประชาชนทุกคน
รักและใส่ใจการเก็บออม
การถวายการรับฝากพระราชทรัพย์ของพระองค์
แล้วก็พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถด้วยนะครับ
ทั้งสองพระองค์ก็เริ่มมีการ ให้ธนาคาร อนุญาตให้ธนาคารออมสินเข้าถวาย
การรับฝาก เมื่อเมื่อธนาคารออมสินครบปีที่ สี่สิบแปด คือปี สองพันห้า
และจากวันนั้นมาเนี่ยนะครับก็ พระองค์ท่านก็จะ ทรงให้พระโอรส
และพระราชธิดาในของพระองค์เนี่ย มีการฝากเงินกับธนาคารออมสิน

ธนาคารออมสินก็ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
อันใหญ่หลวงหาที่สุดไม่ได้เนี่ย
ที่ได้เข้าไปถวายการรับฝากทุกพระองค์
อันนี้ก็เป็นการปลูกฝังการออม
ตั้งแต่ ทุกระดับ
ดังนั้นก็ธนาคารออมสินเนี่ยจึง เรียกพระองค์ท่าน
ว่าเป็นพระมหาพระมหากษัตริย์นักออมนะครับ
ชาติชายยังน้อมนำพระราชดำรัฐด้านความพอเพียง

และเชื่อว่าเป็นแนวทางที่ทำให้ชีวิต
ประสบความสำเร็จในวันนี้
ถ้าเรามีการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย

จะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มีเงินออม

แต่ความอยู่อย่างพอเพียงเนี่ยไม่หมายถึงว่า

มีฐานะมีฐานานุรูปแบบหนึ่ง
มี ส่วนมีระดับหนึ่งในสังคม
ผมก็สามารถใช้ชีวิตได้ระดับหนึ่ง
แต่ไม่เกินตัวนะครับ
คนที่มีรายได้น้อยก็ใช้ชีวิตแบบหนึ่ง
ความพอเพียงของพระองค์ท่านไม่ใช่หมายถึงว่า
ทุกคนจะต้องไม่ใช้เงินไม่ไม่ไม่ทำอะไรเลย
หรือจะต้องประหยัดอย่างเดียวนะครับ
แต่ใช้อย่างมีเหตุมีผล
แล้วก็รู้ว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่พอเพียงนะครับ

พระราชจริยวัตรและหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยเฉพาะหลักคุณธรรมจริยธรรม
เป็นแนวทางที่ชาติชายน้อมนำมาปฏิบัติในการบริหารงาน
ถ้าเราปกครองด้วยความยุติธรรม
มีการบริหารจัดการที่ดี
ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ย มีความสุขในการทำงานที่ธนาคาร

มีความเจริญก้าวหน้าโดยการใช้ผลงานเป็นที่ตั้ง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เคยทรงตรัสไว้เรื่องของ
อยากให้คนดีปกครองบ้านเมือง
ไม่อยากให้คนไม่ดีปกครองบ้านเมือง
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถสร้างผู้บริหารที่ดี
มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี
ก็จะทำให้ธนาคารแห่งนี้
ซึ่งเป็นธนาคารของพระมหากษัตริย์เนี่ย
สามารถดำรงต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ชาติชายตั้งปณิธานว่าจะส่งต่อคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ผ่านการดำเนินนโยบายของธนาคาร

เป็นธนาคารแห่งการออมอย่างเต็มความสามารถ
เพื่อให้สถาบันการเงินของรัฐแห่งนี้
เป็นสถาบันที่ช่วยสร้างอนาคตที่มั่นคงให้ประชาชน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน